วันนี้ก็เลยหยิบยกเอารายละเอียดที่น่าสนใจมาว่าก่อนที่เราจะเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ยเราต้องรู้อะไรกันบ้างนะคะ
ติดตามรายละเอียดกันเลยกับชิสามาแชร์
หลังจากที่ปลดล็อกใบกระท่อมออกจากยาเสพติดแล้วหลายคนก็อุ้ยแห่กินกัน
บางคนกินอยู่แล้วก็กินเปิดเผยได้บางคนไม่เคยลองก็อยากจะลองกันบ้าง
พูดถึงสรรพคุณทางยาเขาบอกมีสารอัลคาลอยไมทราจีนีนอยู่ในใบมันซึ่งมันมีฤทธิ์ในการระงับอาการปวด
ผลจากการเคี้ยวเนี่ยพบว่าถ้าหากเคี้ยวไปสักประมาณห้านาทีสิบนาที
จะรู้สึกว่ามีสุขกระปรี้กระเป๋าไม่รู้สึกหิวไม่อยากอาหาร
ทำงานได้ทนทนแดดมากขึ้นนะคะแต่ถ้าหากว่าฝนฟ้าครึ้มมาแบบนี้จะไม่ทนแล้วนะ
เพราะว่าจะเกิดอาการหนาวสั่นเวลาที่ฟ้าครึ้มเมฆครึ้มฝนแบบนี้ค่ะ
แล้วถ้ากินมากเนี่ยจะมีผิวหนังแดงเพราะว่าเลือดจะไปเลี้ยงผิวมากขึ้น
อาการตามมาอีกก็คืออาจจะปากแห้งปัสสาวะบ่อยเบื่ออาหารท้องผูกอุจจาระแข็งเป็นก้อนเล็กๆหรือนอนไม่หลับ
คือข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มา ก็นั่นไงถึงต้องรู้เอาไว้ทั้งสองเรื่อง
แล้วถ้าหากว่ากินใบกระท่อมในปริมาณมากจนเกินไปอีกนะคะคือแบบเป็นหลายสิบยี่สิบใบต่อวันเนี่ย
บางคนนะอาจจะรู้สึกมึนงงหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนอย่างที่เขาเรียกว่าเมาใบกระท่อมนั่นแหละ เมาได้นะ
แต่บางคนกินแค่สามใบก็เมาแล้วนะ ก็แล้วแต่คนด้วย ว่าใบเดียวก็เมา
แล้วนะถ้าคนไม่ เคยอะแล้วแต่ คนจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
แล้วสังเกตที่พี่ที่เขาทานกันมานานทานเยอะสีผิวเขาจะเข้มจะคล้ำขึ้นนะคะ
ก็เป็นผลข้างเคียงจากการที่เคี้ยวใบกระท่อมแต่อยากจะให้คุณผู้ชมดอกจันทร์ตรงนี้นะคะว่า
ข้อควรระวังมากที่สุดในการกินกระท่อมเนี่ยนะคะก็คือจะต้องรูดเอาก้านใบออกจากใบ
ก้านใบเห็นไหมใบไม้มันจะมีก้านของมันถูกไหมคะเอาก้านนั้นออก
เพราะถ้าหากว่าทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบร่างกายเราย่อยไม่ได้
มันก็จะกลายเป็นตะกอนเป็นของเสียไปสะสม แล้วมันจะกลายเป็นถุงท่อม
เขาเรียกว่าถุงท่อมในลำไส้ท่อมอยู่ในตัวใช่ไม่ดีนะคะ
คุณไม่ต้องพกได้เพราะถุงท่อมแบบนี้ ถุงอย่างอื่นคุณอาจจะพกได้
ถุงผ้าอะไรอย่างเงี้เวลาไปจ่ายตลาดแต่ถุงท่อมแบบนี้ไม่เอาค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะคุณผู้ชมแล้วมันอาจจะทำให้เกิดอาการต่างอีกมากมายตามมา
เช่นโรคจิตหวาดระแวงเห็นภาพหลอนหรือพูดจาไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือผลข้างเคียงในระยะยาวนะคะแต่อะให้ดูแบบนี้
ก็อยากจะให้เห็นทั้งมุมดีแล้วก็มุมที่ต้องระมัดระวังในการเคี้ยวกระท่อมกันด้วยนะคะ
แต่เรื่องของเรื่องหลังจากที่ปลดล็อกกระท่อมแล้วเนี่ยโอ้มีคนหนึ่งดีใจมากเลยนะ

ทำไมต้องดีใจ ผู้กำกับหนังชื่อดัง

ต่อไปเผากระท่อมไม่ผิดกฎหมายแล้ว

พอได้ไหมได้อยู่เนอะ ได้ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับ